พาไปดูงูเหลือมหน่อยแปลกตรงไหนหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหลบไป
พาไปดูงูเหลือมหกเมตร ตัวมันจะขนาดไหน
โปรดให้ฉันเรียกคุณว่าอนาคอนด้าเถอะค่ะติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดนะคะ

ยังไม่เห็นไม่เป็นไรภาพมันมืดเดี๋ยวจะได้เห็นตอนจับแล้วขึงกลางมานะคะ

พี่ต้นเจอแบบนี้พี่เบิร์ตเจอแบบนี้กรี๊ดเลยไหม
แน่นอนไกลสักสิบเมตร
โอ้โหเนี่ยลากออกมาแล้วค่ะ

ดุ้งแล้วฮะ ถามคำปักใต้ไหม นั่นไง โอ้โอปักใต้บ้านเรากระบี่ค่ะ ใช่ค่ะ กระบี่เหรอฮะกระบี่เหรอ เมืองหลวงของงูเขา ตอนนี้ยกอวยยศให้แล้ว นะคะ ให้แล้ว
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสุวัสดิชูศรีนะคะ
ก็บอกว่าคือไปเจอเจ้างูเหลือมตัวนี้มันกำลังเลื้อยเข้าบ้าน
น่าจะไปเขมือบแมวที่เขาเลี้ยงไว้

กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ก็มานะคะ

ต้องใช้สองมือในการจับหัวมันตัวใหญ่

เออนะคะสุดท้ายแล้วจับได้

ถุงปุ๋ยไม่รอดเพราะมันยาวต้องหกเมตรอะค่ะ
นี่ตอนนี้ไปอยู่ในกรองแล้วนะคะ
ก็ต้องมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไป

เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปผมขอเล่านิดหนึ่งคุณนักข่าว

ช่วงค่ำเขากำลังนั่งล้างรถของเขาอยู่หน้าบ้าน
แมวมันตื่นตกใจวิ่งมาจากข้างบ้าน

เขาก็เลยรีบเข้าไปอุ้มแมว

งูก็เลยเปลี่ยนใจหลบไปซ่อนตัวอยู่ในกอกล้วยตรงนี้นะคะ
สุดท้ายก็ต้องมีการเรียกกู้ภัยมาจับ
สมมุติถ้าเราปล่อยให้มันโตไปอีก

ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ โอ้สรีระ มีสิทธิ์นะ

ต้องใช้สองมืออย่างนี้ค่ะแล้วมือผู้ชายอะ
โอ้โหตัวใหญ่มากอะโอ้โหตายแล้วนี่

รับสักตัวไหมคะ ไม่ไหวแล้วครับเชิญเลยฮะ